เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นสองสามีภรรยาเขาอ้างว่าเขาคิดถึงบ้านค่ะ ครับ
ปีนกำแพงหนีออกมาเลยนะคะคือคู่นี้เขาติดโควิดสิบเก้าทั้งคู่
โควิดด้วย ติดโควิดแต่อาการสีเขียวอยู่ที่ศูนย์พักคอยที่บางบัวทอง
แต่นี่ค่ะปีนกำแพงปีนก่อนนะคะโอ้โห
แล้วกำแพงไม่ใช่แบบเตี้ยนะกำแพงก็สูงแบบสองเมตรกว่า
คือตัวสามีไปก่อนผ่านไปแป๊บเดียวภรรยาไปตาม
หนีกันไปทั้งคู่เลยอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ตอนปีน สามกันยายนประมาณตีห้ากว่า
เกือบหกโมงเช้าอะค่ะเนี่ยปีนไปง่ายเลย
มันสูงแต่มันเหมือนมีขั้นอะเนอะมันก็แบบ

เตรียมตัวจะหนีตามกันไป
จริงคุณควรจะรักษาตัวให้หาย

คุณหนีไปแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันมีประเด็นต่อนะคะ

ทางก่อนไปดูต้นทางก่อนไง โอ้โหฝ่ายชายนี่อายุสามสิบสามฝ่ายหญิงอายุสี่
แต่หนีกันไปแบบนี้คือตัวภรรยาค่ะมารักษาตัวตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
และจริงแล้วต้องอยู่จนถึงเจ็ดกันยายนถึงจะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย

อีกแป๊บเดียวทำไมคุณถึงทนไม่ได้คะ
และเชื่อไหมคะหนีออกไปกลับเข้าบ้านก็ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คนในชุมชนไม่ให้เข้า เขาไม่ให้เข้าแล้วโดนทำโทษเดี๋ยวค่อยๆดูว่าคู่นี้โดนทำโทษยังไง นางจิรนันท์จิรชัยเมธาพงศ์หัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง
โดนทำโทษค่ะเดี๋ยวดูค่ะผู้ชายโดนทำโทษยังไงค่ะ

วิทพื้นยี่สิบครั้งค่ะเดี๋ยวดูนะคะผู้หญิงก็โดนทำโทษค่ะ

ผู้หญิงก็โดนด้วยแต่ผู้หญิงอาจจะวิดพื้นยากหน่อย ครับ
แต่ยังไงดีล่ะยังไงก็ต้องโดนทำโทษนั่นแหละ

คือคุณก็ต้องกลับมาอยู่ดีเพราะว่าที่ชุมชนคุณที่บ้านคุณก็ไม่ให้เข้าบ้าน

ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะคิดอยู่ในใจว่าโอ้โหทำไมโทษเบาเหลือเกิน
คือเจ้าหน้าที่แจ้งไปที่ทางครอบครัวของทั้งคู่นะคะ
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อเขาจะหนีกลับบ้าน
จะขอกลับคอนโดคิดถึงบ้าน
แต่พอไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่อสมบอกว่าไม่ได้ไม่ได้
คุณเข้าบ้านไม่ได้เข้าในชุมชนไม่ได้ครับ
สมติดต่อไปที่สมาชิกสภาเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง
บอกกลับไปเลยพากลับไปเลย

แล้วก็ที่กระโดดตบและวิทพื้นคือที่เดิมนะคะศูนย์พักคอยที่คุณหนีออกไป
กลับมาที่เดิมแล้วก็โดนทำโทษ
ที่ปีนตรงนี้นี่นี่ค่ะ นี่ไง

ขอพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ศูนย์พักคอยทุกคนเลยนะ
ไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ

คุณมีที่รักษาคุณก็อยู่ให้ให้หายดี
เพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชนของคนในครอบครัวคุณด้วยนะคะ
กรณีที่ท่านมีความอัดอั้นตันใจหรือว่า
ทนไม่ไหวในเรื่องใดก็ให้แจ้งทางเจ้าหน้าที่นะคะ

เจ้าหน้าที่ยินดีที่จะรับฟังในส่วนของ
ที่ผู้ป่วยร้องขอมานะคะก็ให้พูดกันตรง
ว่าจะมีแบบไหนอยากให้เราทำอะไรนะคะ
ผู้ป่วยก็บอกว่าทุกคนสบายดี

บอกทำไมโทษมันเบาขนาดนี้

คืออาจจะต้องแหมไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่หลาบจำกัน
ค่ะหรือว่าอาจจะอาจจะยังไม่ทันทำให้ใครเดือดร้อนยังไม่ทันได้เข้าบ้านยังไม่ทันได้เข้าชุมชนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่เขาสีเขียวไงกลุ่มสีเขียวแต่ว่าใครที่เจอก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง